ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดที่ปากทางเข้าวัดใหม่เกรดงาม
อยู่ที่ตำบลบ้านปึกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เมื่อวานนี้ตอนค่ำสองทุ่มครึ่งเขามีงานศพที่วัด
มีผู้ชายคนหนึ่งที่ขี่จักรยานยนต์แล้วก็มาคนเดียว
นะครับเนี่ยฮะเขาจอดอยู่ปากทางเข้าวัด แล้วก็มีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งขี่ผ่านมา
มีผู้หญิงซ้อนท้าย ก็จอดถามอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย
จักรยานยนต์คันนี้ก็เลยขี่เข้ามาในวัดหน่อยหนึ่ง
หลังจากนั้นก็มีความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
เพราะว่าผู้ชายที่อยู่คนเดียวเนี่ยฮะที่อยู่ปากทางเข้าวัดเนี่ย

แต่เอาเป็นว่าผู้ชายคนนี้ถูกนี่ฮะ มาเป็นสิบครับ

คือ สลบคาพื้น ถูกทำร้ายจนสลบคาพื้น
ชายที่ถูกทำร้ายอายุยี่สิบหกปี
มาคนเดียวนะครับถูกทำร้ายจนสลบคาพื้นนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้
ตอนนี้บาดเจ็บทั้งศีรษะบวมปูดตาขวาเนี่ยบอบช้ำนะ
ตามตัวก็มีบาดแผลเยอะแยะไปหมด

วสันขุนเจริญอายุยี่สิบหกปีชื่อเล่นชื่อต้น วันนี้
เราได้ไปคุยกับในต้นนี่ฮะเขาชี้ให้ดูที่เกิดเหตุ
เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มครึ่งนะครับในต้นบอกว่าเมื่อ
คืนนี้เขาก็มาร่วมงานศพของญาติญาติอยู่สารา
สามที่วัดมีงานศพอยู่สามสาราเมื่อคืนนี้
เขาขี่จักรยานยนต์ออกมาถึงหน้าวัด เจอจักรยานยนต์คันในภาพในกล้องวงจรปิด
ขี่สวนกำลังจะเข้าวัดเขาอยู่หน้าวัดคันนั้นจะเข้าวัด
แต่จักรยานยนต์คันนั้นเบิ้ลเครื่องเสียงดัง เขาก็เลยหันไปมองหน้า
เพราะว่าเครื่องมันเสียงดัง อ่า ผู้ชายคนนั้นก็เลยจอดรถแล้วถามเขาว่า
มองหน้าทำไม มีปัญหาอะไร ต้นบอกว่าต้นก็เลยตอบกลับไปแบบธรรมดาธรรมดา ค่ะ
แล้วพี่มีปัญหาอะไรกับผม แล้วพี่จะเบิ้ลเครื่องใส่ผมทำไม
คุณเขียนมาสอนเท่านั้นแหละก็อย่างที่เห็น
ไอ้คนนั้นมันก็เลยลงจากรถแล้วก็ไม่รู้พวกมาจากไหน

มากันเป็นสิบรุมกระทืบจนเขาสลบไปเลย

ผมก็เลยขี่รถไปจอดอยู่ตรงหน้าวัดแล้วก็มองหน้าเขา

ผมก็เลยถามว่าเขาถามผมก่อนว่ามีปัญหาอะไรกับพี่ไหม
อ้าวผมก็งงผมเลยตอบไปว่า

ผู้หญิงก็เดินไปตามพวกเพื่อนเขามา

ครับผม สู้ครับ เราสู้เขาไหม สู้แล้วก็ต่อยเราแล้วไง

เขาก็มาเต็มเลย

แม่ก็พาไปแจ้งความไว้ที่สพแสนศุกร์แล้ว
ปิดแต่ท่านผู้ชมฟังต้น

เขมมาสอนคิด รู้ได้ไงว่า

แต่ฟังแม่เขาก่อนฟังแม่ของต้นก่อน

คือฟังแบบนี้อย่าไปคิดว่าลูกชายเขาก็จะไปถามแล้วไปกวน

เคยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเมื่อเจ็ดปีก่อน

ทำให้จิตประสาทเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดี
คือถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยจะต้องชอบหาว่าต้นเนี่ย

แต่ความจริงแล้วเปล่าดวงตาของเขาเนี่ย

ตอนที่สมองกระทบกระเทือนเนี่ยตาก็มองไม่ค่อยเห็น
มองแบบฝ้าฟางกลางคืนเนี่ยยิ่งมองลำบาก
วันนั้นก็เลยเหมือนกับต้นไปมองหน้าหาเรื่องเขา
แต่ต่อให้ต้นจะไปถามลักษณะยียวนหรือจะอะไรก็แล้ว

แม่ก็มองว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ไม่ควรจะเอากันหนักขนาดนี้
แล้วอยู่ในเขตวัดวิ่งออกมาจากสาราสวดศพ
กระทืบเขาจนสลบคาเท้าอะไรอย่างนี้
ก็เลยอยากขอให้ตำรวจช่วยตามตัวมาดำเนินคดีให้หน่อย
แต่ต้นก็กลางค่ำกลางคืนก็อยากขี่จักรยานยนต์ไปไหนคนเดียวนะ
เพราะแม่บอกตาก็มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม

หน้าก้มตาเดินเข้าบ้านหาแม่ก่อน